อีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือนักร้องสาวรุ่นใหญ่
อย่างสุนารีราชศรีมานะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่า
คุณสุนารีเขาจดทะเบียนสมรสไปแล้ว
ตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
เจ้าตัวก็มีการโพสต์ภาพพิธีแต่งงานของตัวเองกับฝ่ายชายค่ะ
ซึ่งก็เป็นแฟนนุ่มตาน้ำข้าวนะคะให้กับแฟนคลับเนี่ย
ได้ร่วมแสดงความยินดีไปกับความรักที่เบ่งบานของทั้งคู่นั่นเองนะคะ
โดยสุนารีก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่าตั้งใจจะมีการจัดพิธีแบบเล็กภายในครอบครัว
เพราะทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันมาพักใหญ่แล้ว
ซึ่งพิธีที่จัดขึ้นเป็นพิธีแบบไทยค่ะ
มีการผูกข้อไม้ข้อมือนะคะแล้วก็ถวายเพลงพระ
ซึ่งก็ถือเอาเลิกสะดวกก็คือเลิกที่เขาสะดวกนั่นเอง
ไม่ได้มีการดูเลิกอะไรแล้วเขาบอกว่า เลือกวันที่
แปด เพราะว่าเลขหนึ่งรวมกับเลขแปดเท่ากับเก้า
ถือว่าเลขเก้านี่แหละเป็นเลขมงคลสำหรับเขาแล้ว
จึงเลือกวันดังกล่าวนี้ในการจัดงานแต่งงานขึ้น
ทั้งนี้ค่ะทั้งคู่ก็ตั้งใจจะไปจัดพิธีในโบสถ์อีกด้วย

แต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุว่าจะมีการจัดพิธีที่โบสถ์เมื่อไหร่นะคะ
ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป